ช่วงนี้เดี๋ยวไปดูนี่กันดีกว่าบรรยากาศนี้คึกคักเลยครับ
ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดอ่างทอง
ดูคนดิ เขามาทำอะไรกันน่ะ
แหมไม่น่าถาม เหรอดิฉันอยากไปด้วยจังเลย
เอาบอกก่อนแล้วกันว่าที่ไหนที่วัดใหม่บ้านโคกบรุม
อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะครับ
ก็ที่ผ่านมาไงเขามีเสียงร่ำเสียงลือว่า
ตะเคียนพ่อปู่ทองคำแม่ย่าสุวรรณเกษรอายุพันปีที่นี่
ให้เลขเด็ดนะครับ ชาวบ้านถูกรางวัลกันเป็นประจำเลย
เขาเล่ากันมานะอันนี้ผมไม่ได้บอก
ทีนี้เนี่ยพอชื่อเสียงดังกระฉ่อนกระจอนกระจายออกไป
ชาวบ้านเขาก็มากันเยอะสิครับงวดนี้มากันเพียบเลย
แล้วตอนที่เขาอันเชิญพ่อปู่แม่ย่ามาประทับร่างทรงเนี่ยนะ
โอ้โหเป็นช่วงเวลาที่ นี่ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนี่นี่มาแล้ว
ร่างทรงนี่ก็ลุกขึ้นมาร่ายรำแบบนี้นะครับ
ไม่ได้มีแค่ร่างทรงเดียวนะ มีอีกร่างทรงหนึ่ง
โอ้โหนี่นี่ก็อีกหนึ่งจุด
ชุดขาวนี่นะคะที่ที่มีผ้าพาดคอสีชมพูนี่เหรอคะ นี่นี่นี่มาแล้วอ้าวอ้าวนี่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
ก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อก็ว่ากันไปนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งจุดเดี๋ยวจะพาไปดู
นี่ตรงนี้โอ้โหที่เขามาดูขันน้ำมนต์ตรงนี้นี่ก็ร้องเหมือนกันเลยนะ

เห็นอะไรตื่นเต้น โอ้ยไม่ใช่เหยียบเท้า
นึกว่าโดนน้ำตาเทียน

ดูนี่เหรอคะขอดูสิ
เขาก็ทำพิธีแล้วทีนี้ชาวบ้านเขาก็เอามือถือถ่ายบ้าง
แล้วก็โอ้โหส่งไปให้เพื่อนดูไปโพสต์ในโลกโซเชียล
ถึงใบตองไหมคะ ยังเลยค่ะ

เอ้าคุณผู้ชมแน่นวัดขนาดนี้ถามจริงเหอะ
ได้เลขเด็ดจริงปะเนี่ย
นะครับ ก็ดูเอาแต่ที่เราได้มาคือหกสองสาม เจ็ดสามนะครับหกสองสาม เจ็ดสามนะครับที่พ่อปู่แม่ย่าให้นะครับ
นี่ไม่ใช่เรื่องงมงายนะครับ เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะคะอย่างงมงายนะคะ
คะคุณผู้ชมทั้งหลาย ให้ดูกันไปนะคะบรรยากาศต่างๆส่วน